ตามความคืบหน้าเรื่องราวของป้าน้อยกันหน่อยครับ
ถ้าใครยังไม่รู้จักป้าน้อยเท้าความสั้น
ป้าน้อยเนี่ยเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับอาการเกล็ดเลือดต่ำ
แต่พอมากลับมาถึงบ้านแล้วก็มีอาการแปลกคล้ายกับมีอะไรสิ่งร่าง
และบวกกับคนในครอบครัวบอกว่าเคยเห็นป้าน้อยเนี่ยเมา
แล้วไปเอากระดูกของใครอะ
ดูกของแม่ของยายที่ตายไปแล้วเอามากินแก้มเหล้าอะ
ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์วิญญาณอะไรเข้าสิงร่างป้าน้อยหรือเปล่า
เมื่อวานนี้เล่าไปแกอารวาสด่าตลอดคลิปเลย
หาหมอที่โรงพยาบาลแล้วอาการแปลกก็ยังไม่หาย

วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีพร้อมกับทีมงานเดินทางไปที่บ้านป้าน้อย
อยู่ที่อำเภอลานศักดิ์ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ก่อนจะขึ้นไปบนบ้านเพื่อตรวจดูว่า
มีวิญญาณสัมภเวษีอยู่ในตัวป้าน้อยหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่เจออะไรครับ
นางวันเพ็ญอายุ ห้าสิบ ปี เป็นน้องสาวป้าน้อยเล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบ ปีก่อน
ตัวของป้าวันเพ็ญเนี่ยเคยเห็นป้าน้อยเมาแล้วไปหยิบกระดูกของแม่กระดูกของยายซึ่งตายไปแล้วเนี่ยแล้วก็เก็บไว้ในโกรธ
เอาออกมากินครับ เหมือนกับกินแก้มเหล้าอะเพราะเมาอยู่ไง ไปเอามากินเฉยเลย อืม
เห็นแบบนี้คาตาสองครั้ง และยังหันมาบอกอีกนะอืมรสชาติมันก็เค็มๆมันๆเนาะ ป้าวันเพ็ญก็บอกว่าโอ้โหกินไปได้ยังไงนะกระดูกแม่กระดูกยายนั่นน่ะ ป้าน้อยกินไปแล้วครับ โอ้ย อืม
น้องสาวป้าน้อยเล่าให้ฟังแล้วป้าน้อยนั่งอยู่ใกล้ด้วยครับ

ป้าน้อยเหมือนมีจังหวะหนึ่งจะเงื้อมือตีหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
และมีจังหวะหนึ่งหันไปจับมือหมอปลาด้วย
ไปตะปบมือนักข่าวคุณไก๊อุ้ยตีหน้าคุณไก๊ด้วย

แล้วบางช่วงเอามือขึ้นมาเหมือนตั้งมือขึ้นมาคล้าย

มีบางช่วงด้วยระหว่างให้สัมภาษณ์นะครับ
อะเหล่านี้นี่ตบมือฉาดเลย
คุณไกด์ก็ใจดีสู้เสือครับ

จากนั้นครับป้าวันเพ็ญพาหมอปลาเดินไปที่บ้านหลังเก่าที่ป้าน้อยเขาเคยอยู่ครับ

แต่ว่าจุดนั้นหมอปลาเข้าไปแล้วฮะ

ป้าวันเพ็ญพาหมอปลาไปที่ศาลเพียงตาเก่า
ซึ่งตรงนั้นมีจอมปลวกขึ้นอยู่สองรังนะฮะ

และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ป้าน้อยมีอาการแปลก

พอหมอปลามาเห็นแบบนั้นปั๊บ
สิ่งที่หมอปลาทำมิ้นและคุณผู้ชมดูพร้อมกันครับ

คว้าจอบสับลงไปที่จอมปลวกทันทีครับ
จอมปลวกแท่งแรกเนี่ย

ขนาดเล็กมาสองตัว

ได้นางพญาปลวกขนาดกลางมาหนึ่งตัว

กลางรังเจอนางพญาปลวกแบบนี้

จากนั้นหมอปลานำนางพญาปลวกเนี่ย
ซึ่งได้รวมมาทั้งหมด สาม ตัวนี่นะฮะ

แล้วสิ่งที่หมอปลาทำก็คือ

ห่อใบตองปิ้งไฟครับ

คลี่ใบตองแล้วให้คุณไก๊

เอาลองดูหน่อยครับ

ไม่สุก สุกแล้วสุกแล้ว ยังใสอยู่เลยเอาเอาไปปิ้งอีกหน่อยนึง

มันคือสิ่งสิทธิ์ตามความเชื่อ

ตัวใหญ่เลย อร่อยไหม อุ้ยอร่อยมัน ช่วยชาวบ้าน
เคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเคี้ยว กินได้กินได้ อย่าเอาหัวไปดิ กินได้กินไปแล้ว หัวมันเหรอ ลอยเห็นไหม หัวมันหัวมัน

โถไอเราก็นึกว่ามีการบริกรรมคาถาอะไรหรือเปล่ายังไง
ถามหมอปลานี่ตกลงเอาตลกหรือเอายังไงเนี่ย
หมอปลาบอกว่าไม่ใช่ใจเย็นๆคือที่ทำแบบนี้ก็เพื่อให้ชาวบ้าน
ที่เจอสองรังบริเวณบ้านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ก็เนี่ยเอานางพญาปลวกมาได้ทั้งหมดสามตัว
เอาปิ้งไฟเสร็จห่อใบตองปั๊บให้นักข่าวชิม
คุณไกด์นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ได้ชิมตัวขนาดเล็ก
ส่วนพี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งได้กินตัวใหญ่หน่อยฮะ
แล้วก็บอกรสชาติมันก็เออมันนี่ฮะ
คุณไกด์ก็ ทุ่มเทกับข่าวนี้เหลือเกิน

ตรงไหนตรงไหนนี่รอดูอยู่ว่าตรงไหนมี
มันจะมีจุดไหนหรือเปล่าที่มีอะไรแปลก
หมอปลาจะผอืดผอมจะอ้วกไหมหรือยังไง
หมอปลากลับมาที่บ้านครับกลับไปหาป้าน้อยอีกครั้ง
แล้วรอบนี้เรียกลูกเรียกญาติเข้ามาด้วย
แล้วบอกว่าเดินสำรวจรอบบ้านเนี่ยไม่เจอนะวิญญาณสัมภเวสียังไม่มี
เรื่องที่ป้าน้อยกินกระดูกเข้าไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ไม่เกี่ยวข้อง
คือถ้าหากว่ามันจะมีอาเภษเหตุร้ายหรือว่ามีอาถรรพ์เนี่ย

ป้าน้อยมีอาการแบบนี้น่าจะเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ โรคไตระยะสุดท้ายครับ
โทรถามคุณหมอมาแล้ว

แนะนำให้ลูกหลานญาติญาติพาป้าน้อยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลดีกว่านะ
นี่หมอปลาสุดท้ายเขาก็มาทางวิทยาศาสตร์นะเนี่ย

ก็ไม่แน่ใจ ว่า มันเป็นผลข้างเคียงหรืออย่างไร แบบ อาละวาดอะไรอย่าง เงี้ย

อย่างที่ผมถามพี่ทีแรกว่าแม่ป่วยเป็นโรคไตใช่ไหม

เมื่อกี้ผมโทรหาคุณหมอแล้ว
เขาจะลืมเวลาลืมทุกอย่างพี่
พี่ต้องพาไปโรงพยาบาล
เนี่ยมันเกี่ยวกับโรคไตพี่เมื่อกี้ผมคุยกับหมอวิทยาศาสตร์แล้ว

ไม่เกี่ยวกับผีเลยแต่อาการท่าทางที่แม่แกเป็นหยิบนู่นหยิบเนี่ย
มันเกิดจากจิตที่แกปลูกฝัง
แสดงว่าที่ผมบอกแกต้องดูหนังสมัยก่อนบ้านผีปอบมันดัง
เนี่ย บ้านผีปอบมันดัง และมันอยู่ใน เอ่อเอ่ออยู่ในสามัญสำนึกหรือว่าอยู่อยู่ใต้สำนึกกับพี่
เกิดจากตรงนี้พี่พี่พาแม่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวแม่ดีขึ้นเลย
พี่ไม่มีอะไรเลยพี่สบายใจเรื่องผีตรงนี้ไม่มีเลย
แต่สิ่งที่เป็นห่วงคือต้องพาคุณแม่ไปโรงพยาบาล
หมอปลาแนะนำให้พาป้าน้อยไปโรงพยาบาล
หมอปลาพูดถึงว่าป้าน้อยที่ทำท่าแปลก
คือบางช่วงระหว่างสัมภาษณ์ที่ป้าน้อยก็ทำท่าแบบนี้

อาจจะเคยดูหนังบ้านผีปอบเมื่อก่อนดังไง

แล้วหมอ ปลาเขา ก็เลยบอกว่าสงสัยเป็นเป็นภาพ ปลูกฝังในใจหรือเปล่า ผมแนะนำพี่ถ้าไม่ให้กันช็อก
แต่อาการแปลกที่เกิดขึ้นอาจจะมาผลพวงจากเรื่องไตด้วย
จริงผู้ป่วยโรคไตจะมีวิธีการในการดูแลรักษา
โดยเฉพาะนะฮะ นอกจากต้องระมัดระวังเรื่องอาหาร เค็ม แล้ว ไม่เกี่ยวกับ ผี

ยังมีประสิทธิภาพในการทำงานหรือเปล่า
หรือว่านี่เห็นไหมระหว่างสัมภาษณ์ไปปุ๊บมีขึ้นมือแบบนั้น
อ่าเนี่ย คุณ เคยดูหนังเหมือนกันไหม เอ่ออยู่ใน สาม สามนี้ก็เรียกว่า

กำลังคิดว่าคือเป็นโรคไตแล้วมันเกี่ยวอะไรกับปอด
ไตก็ส่วนหนึ่งส่วนท่าทางแปลกอาจจะเป็นเพราะว่า
จดจำมาจากบ้านผีปอบหรือเปล่า
ไม่ต้องทำบ่อยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเข้าใจว่าเราก็ เราก็ปอบหยิบไป

ลูกได้ยินแบบนั้นครับก็สบายใจหน่อยครับ
เพราะหมอปลายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับผีสางใดทั้งสิ้น
ขอบคุณหมอปลาแล้วก็โล่งใจขึ้นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิญญาณร้าย
รับฟังหมอปลาแล้วก็จะพาป้าน้อยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ถ้าป้าน้อยป่วยทางกายก็ไปหาหมอ
ถ้ามีอาการทางจิตใจก็ดูแลสภาพจิตใจแล้วก็บำบัดรักษาต่อไป